ไปที่จังหวัดราชบุรีครับโอ้โหข่าวนี้สยอง
ไปเจอกระโหลกมนุษย์แล้วก็ไปเจอกระดูกถูกหมาแทะอยู่ริมคลอง
ญาติเนี่ยมาบอกมายืนยันบอกว่าอันนี้เชื่อเลย
เชื่อว่าเป็นคุณยายอายุเจ็ดสิบสอง
ที่จมน้ำหายไปเมื่อเดือนสิงหาคมฮะ
ตำรวจสภเขาดินครับกับกู้ภัยสว่างราชบุรี
เข้าตรวจสอบกระโหลกมนุษย์อยู่ริมคลองนะครับ
ที่ตะบนนางแก้วอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ
กระโหลกที่พบ ก็ยังมีอะไรติดอยู่นิดหน่อยนะฮะ
เอาแบบนี้ดีกว่าจะได้สบายใจ
นายธนเดชศรีพนมวันครับชาวบ้านที่พบคนแรก
เล่าบอกว่าเมื่อวานนี้เดินผ่านไปเจอกระโหลก
หมามันกำลังแทะกระโหลกอยู่ครับตอนแรกเข้าใจว่าเป็นลูกน้ำเต้าแห้งๆหรือเปล่า
นะครับก็ไม่ได้สนใจอะไรกระทั่งมาวันนี้เดินไปอีกทีอ้าวเอาไม้เขี่ยดู
โอ้กระโหลกมนุษย์นี่ แล้วก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะครับ อืม
จากบริเวณโดยรอบนะฮะยังพบชิ้นส่วนของกระดูกมนุษย์อีกหลายชิ้น
แล้วก็มีผ้าถุงด้วยมีหัวเข็มขัดด้วยซึ่งก่อนหน้านี้มีญาติไปแจ้งความคนจมน้ำแล้วหายไป
คือนางสาวซิลขำเจริญหรือว่าป้าซิลอายุเจ็ดสิบสองปี
ท่านลงไปเก็บผักบุ้งในคลองเมื่อสิบสามสิงหาคมที่ผ่านมา
ก็เลยแจ้งให้ญาติมาดูหน่อยสิใช่ไหมใช่ของของคุณยายไหม
ญาติมาถึงหนึ่งในนั้นเป็นลมล้มทั้งยืนเลยครับหลังจากได้สติเขาบอกว่า
ผ้าถุงหัวเข็มขัดนี่แหละของป้าซิลฮะ กู้ภัยบอกว่าจุดที่พบกระโหลก
กระดูกแล้วก็ผ้าถุงเนี่ย ห่างจากจุดที่ป้าซิลจมน้ำเกือบห้า
กิโลเมตร คาดว่าหลังจากจมน้ำเนี่ยน่าจะถูกกระแสน้ำเนี่ย
พัดมาติดที่ริมตลิ่งฮะแล้วถูกฝูงสุนัขกว่าสิบตัว
ลากมาแทะจนเหลือแต่กระดูก หลังจากนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเรียก
ญาติมาสอบปากคำแล้วก็ต้องตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับยังไงต้องตรวจ ดี เอ็น เอ
เพื่อเปรียบเทียบกับกระโหลกแล้วก็กระดูกที่พบนะฮะถ้าเป็นป้าซิล
ก็จะมอบให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปครับ